มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณแสงสุรีเข้าฝันเมียให้โชคบอกเลขเด็ด
คุณแสงสุรีรุ่งโรธเนี่ยนะคะอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ย
ท่านเสียชีวิตจากโควิดใช่ไหมคะหลังจากที่มีการชาปนกิจศพเรียบร้อย
ก็เอากระดูกมาประกอบสวดพระอภิษฐรรมกระดูก
ปรากฏว่าเป็นคืนที่สามแล้วที่วัดยางสุธาธรรมย่านพานกทีนี้
เมื่อวานนี้ก็มีครอบครัวยาดคนสนิทโดยเฉพาะนี่ค่ะพี่บิน
บรรลือฤทธิ์กับพี่ไทยเอกพันธ์นะคะสองพี่น้องฝาแฝดก็มาร่วมงาน
ด้วยในฐานะน้องชายคนสนิทนะคะมาทุกคืนแล้วค่ะนี่ แล้วก็เดินไป
หน้ารูปของคุณแสงสุรีบอกว่ามาแล้วนะจะทำแบบนี้ทุกคืนถ้าเหงา
ก็ออกมาถ่ายรูปกันหน่อย ทีนี้คุณผู้ชมไฮไลท์ของเมื่อคืน
อยู่ตรงนี้ค่ะภรรยาของคุณแสงสุรีชื่อว่าพี่แอนเนี่ยพี่แอนบอกว่า
ยังรู้สึกเหมือนว่าคุณแสงสุรีเนี่ยไม่ได้จากไปไหนนะคะวันที่เอากระดูก
ออกมาจากเตาเผายังมองเห็นกระดูกที่จัดเรียงเป็นรูปหน้าของคุณแสงสุรีเลยอะ
แล้วทุกคืนจะฝันเห็นฝันเห็นคุณแสงสุรีมาในชุดสูตรสีน้ำเงิน
เดิมมาครบสูตรเลยนะคะทั้งกลิ่นทูบแล้วก็เสียงล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา
นี่ค่ะพี่แอนเล่าบอกว่า คุณแสงสุรีมาเข้าฝันแล้วถามว่าเลขโทรศัพท์มือถือเนี่ย ครับ
คือเลขอะไรพี่แอนสะดุ้งตื่นแล้วรีบไปดูปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวของเลขโทรศัพท์มือถือเนี่ย
คือหกแปด หกแปดมันไปตรงกับอะไรบ้างคะหนึ่งตรงกับเลขฝาโลง สองตรงกับเลขอายุของคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์ค่ะครับ อืม
แล้วเราไม่กลัวเหรอคะหรือว่าไงเอ่ยคะ เราเราตกใจไหมคะพี่พี่แอน อะไรนะคะ
ค่ะ เหมือนคุณคุณคุณอามาหาค่ะ ก็เออเนี่ยค่ะเบอร์โทรคุณอาค่ะ แล้วแล้วในในฝันมีคุณอาว่าอะไรบ้างอีกไหม

คือเบอร์โทรคุณอาเลขท้ายสองตัวหลังคือมันเลขหกแปดเหมือนกัน

อันนี้เป็นความเชื่อเนาะเผื่อแบบ เชื่อ
แล้วเราเชื่อไหมคะว่าคุณอามาให้โชคอะไรอย่างนี้ค่ะ?

คุณแอนภรรยาบอกว่าเชื่อมากเลยนะคะมันก็แปลกนะ
คือเลขท้ายโทรศัพท์อายุเลขฝาโลงไปตรงกันหมดเลย

เดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญด้วยนะคะ
สำหรับการทอดกระถิ่นที่วัดมตะเคียน
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ